พาไปดูเมนูแปลกในเช้าวันนี้กันบ้างดีกว่านะครับ
นั่นก็คือแมงแคงคนในพื้นที่อาจจะรู้จักนะ
โดยเฉพาะอีสานนะครับแต่ว่าบางคนอาจจะไม่รู้จัก

ไม่รู้จักก็บอกคุณผู้ชมไปไม่ จะได้ไปดูด้วยกัน รู้จักค่ะ
ไปดูด้วยกันแมงแคงไปที่จังหวัดเลยนะครับ
โดยพ่อค้าขายผักแล้วก็ขายแมงแคงเนี่ยนะครับ
ก็คือพ่อค้าเสบรีประยูนเพชร
แมงแคงอยู่ภายในตลาดสดอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย
กำลังจัดเตรียมแมงแคงที่อยู่ในกระบอกไม้ไผ่ขนาดเล็กนะครับ
เพื่อขายให้กับชาวบ้านที่นิยมบริโภคแมลงนะฮะ
โดยพ่อค้าเสรีบอกว่าช่วงนี้กำลังเข้าสู่หน้าหนาว
เป็นช่วงที่มีแมงแคงหรือว่าแมงขิวเป็นจำนวนมาก

แต่ที่สงสัยว่ารับประทานได้หรือเปล่า

และเคยจำได้ว่าแมงแคงคือเวลาไปใกล้เขา
เขาจะ ส่งกลิ่นออกมา

เขามาซื้อกันที่พ่อค้าเสรีกันเยอะแยะมากเลยนะครับ

เขาบอกว่าสั่งตั้งแต่คนในภาคเหนือสั่งเยอะเลย

รวมถึงภาคอีสานก็สั่งกันเยอะเลยนะครับ
แล้วเขามาใส่ในกระบอกไม้ไผ่แบบนี้

โดยหนึ่งกระบอกจะมีตัวแมงแคงประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ตัว
แล้วแต่ขนาดเพื่อขายนะครับ
แล้วก็บอกว่าซื้อมาในราคากระบอกละสิบบาท
แล้วก็นำขายส่งในราคา สิบสอง บาท

ที่ผ่านมาขายดิบขายดีจนไม่พอขายเลยนะฮะ
โดยปกติจะสั่งมาครั้งละไม่ต่ำกว่า สองร้อย มัตต์

คุณลองคิดดูนะฮะสองร้อยคูณสิบสองพัน สองพันกระบอก

คนซื้อเขาซื้อบางทีเขาซื้อแบบซื้อทั้งมัดเลย
ค่ะก็คือว่าหนึ่งกระบอกมีแค่ยี่สิบถึงสามสิบตัว
ใช่ครับ เออนะครับ อาจจะไม่พอทาน

คนส่วนใหญ่จะนิยมกินแบบดิบเลยคุณ
คุณบอกมีกินแต่เขาบอกว่ากินดิบได้เลยอร่อยนะฮะ
เพียงแค่เด็ดปีกทิ้งแล้วก็บีบตรงส่วนท้อง

ฉี่ที่มีกลิ่นเหม็นฉุน ออกไปให้หมด

จากนั้นจึงกินแก้มกับข้าวเหนียว

รสชาติเนี่ยแซ่บอย่าบอกใครเลย
ตัวแมงก็คงแบบว่าคงมัน
ลักษณะของแมวเขาก็จะเป็นมันอยู่แล้วนะคะ
แล้วก็ไปประกอบกับแจ่วต่างก็แซ่บเลยนะฮะ
ซึ่งการกินแมงแคงมีข้อต้องระวังนะคุณ
คือต้องระวังฉี่เรื่องของตัวแมงแคงเนี่ย
เพราะว่าหากถ้าคุณบีบและดันเข้าตาอีกเป็นอันตราย

ส่วนใครจะนำแมงแคงไปคั่วหรือเสียบไม้ย่างไฟอ่อนจนสุกก็ได้แล้วแต่จะชอบ

โรยเกลือนะไม่ต้องโรยซอสเพราะโรยเกลืออร่อยกว่านะครับ
โดยตัวแมงแคงจะอาศัยอยู่ตามธรรมชาติ
ตามต้นค้อต้นจิกต้นหังแล้วก็ป่าเต็งรังทั่วไป

แล้วก็เขาจะกินน้ำเลี้ยงจากยอดใบอ่อนของต้นค้อนี่แหละครับ

เป็นเมนูเด็ดที่นักเปิดพิษดารชื่น
ชอบเป็นพิเศษเลยในการกินสดเลยนะฮะ